วันนี้ยังไม่เจอนะครับยังต้องตามกันต่อ
แต่ก็มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแผนที่
แผนที่ที่ตั้งแต่เกิดเหตุ เราก็ได้ฟังจากเจ้าหน้าที่
พยายามที่จะว่าตามคำบอกคำแถลงของเจ้าหน้าที่แหละว่า
โถงหนึ่งควรจะอยู่ตรงไหนโถงสามตรงไหนสามแยกอย่างไร

หรือว่าสอบถามจากทางนักวิชาการ
หรือว่าผู้ที่เชี่ยวชาญเคยเข้าไปสำรวจว่าจุดนั้นจุดนี้เป็นยังไงเนี่ยนะครับ วันนี้ชัดละ ในที่สุดมีแผนที่ชัดเจนออกมาแล้ว

จากนี้ไปจะได้ตรงกันว่าเออมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ
โถงหนึ่งโถงสองโถงสามพัทยาบีชเนี่ยมันอยู่ตรงไหนยังไง

ถึงกระบวนการแล้วก็ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ด้วย
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าสำคัญวันนี้คุณรัชพร
ต้องยอมใจท่านผู้ราชการจังหวัดเชียงรายจริง
อกจากเป็นนักบริหารจัดการแก้ไขสถานการณ์แล้วเนี่ย

สยบกระแสข่าวในโลกออนไลน์ได้ดีจริง

โดยเฉพาะที่ว่ามันเป็นพื้นที่ยาเสพติดหรือเปล่า

ประเด็นนี้โลกออนไลน์คุยกันมาสามวันสามคืน
คือหลายคนเริ่มเอ็นเอียงไปเชื่อแล้วว่า

ตอนนี้น้องไปอยู่ไหนแล้วน้องเป็นอะไรหรือเปล่า
คือมันบานปลายไปกันใหญ่แล้วนะคะตอนนี้
พวกกระบวนการค้ายามันจัดการน้องไปหรือยัง
หรือว่าที่ว่าก่อนหน้านี้มีชุดเจ้าหน้าที่ลงไป

วันนี้ท่านผู้ว่าให้ตำรวจที่รับผิดชอบดูแล

แต่เริ่มต้นดูแผนที่กันหน่อยไหม
ดีค่ะจะได้เห็นภาพตรงกันในช่วงระยะเวลาต่อ
จากนี้ที่เราจะอัปเดตความคืบหน้าปฏิบัติการภารกิจนี้
เวลาคุยกันท่านจะได้นึกภาพออก

ไปพัทยาบีชไปทางไหนตรงไหนยังไง
เรื่องของแผนที่เนี่ยสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นนะครับ

เพราะว่าเวลาที่เรานึกภาพ

ก่อนหน้านี้เราเคยทราบจากแผนที่ต่าง
ที่ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับ

ยังไม่มีใครบอกแน่ชัดได้ว่าจุดไหนเป็นยังไง
คาดกันว่าจากปากทางเข้าถ้ำ

เขาเรียกกันว่าจุดพัทยาบีช

แล้วเลี้ยวซ้ายไปแล้วถึงจะมีโถงสองโถงสาม

ปากทางเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

เผยแพร่เป็นแผนที่สังเกต

ทำให้ทุกคนเห็นภาพในถ้ำนี้ชัดเจนมากขึ้น

ตัวถ้ำมีความยาวประมาณห้ากิโลเมตร
โถงปากทางเข้าถ้ำ

แล้วก็ไปเจอโถงสองแล้วก็โถงสาม
ระยะทางประมาณสองกิโลเมตร

เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการค้นหาภายในถ้ำ
ต้องเดินเท้าแล้วก็ดำน้ำ
โถงที่๑ไปยังโถงที่สองแล้วก็ผ่านไปยังโถงที่๓
แล้วถึงจะไปถึงบริเวณสามแยกของถ้ำ
รวมระยะทางจากปากถ้ำไปสามแยกมีระยะทางสองกิโลเมตร
ขวาไปนะครับมีการสำรวจไปประมาณกิโลเมตรกว่า
ไปทางดอยผาหมีเลี้ยวซ้ายเขาก็สำรวจไปยาวประมาณห้าถึงหกกิโลเมตร
แต่ถ้าไปประมาณสามกิโลเมตรนะครับจะไปเจอจุดที่เรียกว่าหาดพัทยา
โถงสามที่วันนี้ถูกตั้งเป็นฐานปฏิบัติการ
จนถึงหาดพัทยาจุดที่คาดว่าทั้งสิบสามชีวิตอยู่
มีระยะทางประมาณสามกิโลเมตร
สำหรับปฏิบัติการค้นหาในวันนี้ดูจะมีความคืบหน้าไปมากนะครับ
โดยเฉพาะปฏิบัติการค้นหาภายในถ้ำนอกจากหน่วยซิลก็ยังมีนักดำน้ำ
และทีมค้นหาจากหลากหลายหน่วยทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติมาร่วมกันทำงาน
ระดับน้ำภายในถ้ำที่ลดลงจากทั้งฝนที่ตกน้อยลง
และปฏิบัติการระบายน้ำออกจากถ้ำทำให้ทีมค้นหาภายในถ้ำ
ดำน้ำไปได้ไกลกว่าทุกวันนะครับโดยดำไปได้ถึงโถงที่สาม
แล้วก็ไปตั้งฐานปฏิบัติการที่จุดนี้เลยมีทั้งนักดำน้ำทั้งมนุษย์กบ
หน่วยซิลนักดำน้ำจากออสเตรเลียนักดำน้ำจากกู้ภัยอยุธยารวมยี่สิบห้าคน
ทีมดำน้ำชุดนี้ได้ลำเลียงเอาอุปกรณ์เข้าไปทั้งทางทั้งถังอากาศนะครับ
อาหารไฟฟ้าหลอดไฟสายโทรศัพท์เชือกด้วยนะฮะเพื่อจะนำไปวางแนวนำทาง
แล้วก็ติดตั้งขวดอากาศทุก๒๕เมตรตลอดแนวเชือก
เพราะว่าจะเพื่อไว้ให้ช่วยเจ้าหน้าที่มีอุปกรณ์ในการช่วยหายใจ
หรือหากพบน้อง พวกขวดอากาศเหล่านี้ก็จะเป็นตัวช่วยให้น้องมีอากาศหายใจนะครับ
ทีนี้มาดูเรื่องการดำน้ำเข้าไปหาน้องนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมชุดแรกได้เริ่มดำน้ำกันวันนี้ตั้งแต่เวลาสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับ

จนถึงเวลาสิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีดำไปได้ระยะทางสี่ร้อยเมตร
นั่นเท่ากับว่าแปดชั่วโมงครึ่งดำได้สี่ร้อยเมตร
แต่ล่าสุดการแถลงเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาตอน สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
พลตรีฉลองชัยชายคำรองแม่ทัพภาคที่สามบอกว่า
ทีมปฏิบัติการค้นหาภายในถ้ำดำน้ำจากโถงสาม
เพื่อมุ่งหน้าไปยังพัทยาบีชเนี่ยดำออกไปได้หกร้อยเมตรแล้ว
เพราะฉะนั้นหากดูตามแผนที่จากโถงสามไปยังหาดพัทยามีระยะทางสามกิโลเมตร
นั่นเท่ากับว่าตอนนี้เหลือระยะทางอีกประมาณสองกิโลเมตรครึ่ง
กิโลกับสี่ร้อยเมตรก็จะถึงจุดหมายที่คาดว่าทั้งสิบสามคนจะอยู่
เราลองคำนวณเวลาโดยใช้สถิติเวลาการดำน้ำในช่วงบ่ายเป็นตัวตั้งนะครับ
หากทีมดำน้ำยังทำเวลาได้ประมาณนี้ก็คือชั่วโมงละประมาณ๑๕๐เมตร
และถ้าไม่มีอุปสรรคใดเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ
ระยะทางที่เหลือทีมดำน้ำจะถึงหาดพัทยาในอีกประมาณสิบหกชั่วโมงข้างหน้านะฮะ
เราลองคำนวณเวลาจากการทำงานของเจ้าหน้าที่ในวันนี้นะครับ
นั่นเท่ากับว่าถ้ายึดเวลานี้ที่ผมอยู่กับคุณผู้ชมนะ ประมาณสองทุ่มกว่าเนี่ยนะครับ
อีกสิบหกชั่วโมงก็น่าจะประมาณเที่ยงกว่าของวันพรุ่งนี้
ดำน้ำก็จะถึงหาดพัทยาบีชได้นะครับ
นี่คือชุดปฏิบัติการที่อยู่ด้านในถ้ำนะครับ
ดำน้ำเป็นหลักในการลุยไปถึงจุดพัทยาบีชให้ได้
เพื่อจะเจอทั้งสิบสามคนที่คาดว่าจะไปหลบน้ำท่วมไปอยู่ตรงนั้นนะครับ
ส่วนการปฏิบัติการเพิ่มเติมนอกจากนี้ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมครับ
ทั้งการสูบน้ำออกจากถ้ำทั้งการเจาะบาดานนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยการสูบน้ำออกจากถ้ำนั้นก็มีอยู่หลายจุดด้วยกันการเจาะบาดานด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยการดำน้ำวันนี้ถือว่าทำได้ดีไม่มีอุปสรรคนะครับฝนก็ไม่เป็นอุปสรรค
ปฏิบัติการระบายน้ำออกจากถ้ำก็มีการเร่งสูบน้ำทั้งภายในถ้ำแล้วก็บริเวณหนองน้ำผู้ด้วยที่อยู่ใกล้ถ้ำนะครับ
ด้วยเครื่องสูบน้ำขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดใหญ่ก็อย่างเครื่องพญานาคซิ่งนะครับที่นำมาจากจังหวัดนครปฐมรวมทั้งการระบายน้ำออกบริเวณถ้ำทรายทองด้วย แล้วก็ยังมีการเจาะน้ำบาดาลนะฮะอันนี้ยังเจาะเหมือนเดิมนะครับ บริเวณปากทางเข้าถ้ำเนี่ยยังทำอยู่นะครับทำได้อย่างต่อเนื่องน้ำออกมาเยอะด้วยนะครับก็ถือว่าช่วยระบายน้ำ

จะเชื่อมโยงเข้าสู่ถ้ำได้ หากลงไปได้อาจจะมีทางที่จะผ่านน้ำแล้วไปถึงพัทยาบีชได้เลยก็เป็นได้นะครับโดยการพบปล่องที่มีความหวังมากที่สุดทางดอยผาหมีชุดนี้เป็นชุดของพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพร้อมกับทั้งตชดกองร้อยกู้ชีพค่ายนเรศวรตำรวจสื่อสารเจ้าหน้าที่กรมอุทยานหน่วยกู้ภัย

วิเคราะห์เรื่องของการจะเจาะผนังนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้ก็อาจจะทำให้เราสามารถส่งสัญญาณเข้าไปเพื่อที่จะบอกคนข้างในได้นะครับ เป็นปฏิบัติการที่มีความเสี่ยงหน่อยแล้วก็ต้องวิเคราะห์โดยละเอียดนะครับปฏิบัติการสำรวจธรณีฟิสิกส์เพื่อจะขุดเจาะผนังถ้ำ ก็แบ่งเป็นสองจุดนะครับจุดแรกก็คือจุด

ชัดๆนะครับว่าที่สุดแล้วความชัดเจนเนี่ยของแผนที่ของการทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นแบบนี้อย่างน้อยโถงหนึ่งโถงสองโถงสามนะคุณอรัชพร ก็ชัดเจนแล้วว่าเอออยู่ตรงนี้ แล้วจะไปถึงพัทยาบีชเนี่ยใช้ระยะทางอีกเท่าไหร่ยังไง ค่ะ อืม คราวนี้เวลาที่ผู้ว่าแถลงหรือว่ามีรายงานออกมาอย่างเป็นทางการจะได้เข้าใจตรงกันแล้ว เห็นภาพไปพร้อมๆกันในหัวแล้วล่ะว่าโอเคจากตรงนี้ไปถึงสามแยกใช้เวลาเท่าไหร่อย่างไร คราวนี้แหละคุณผู้ชมเราจะได้เห็นภาพชัดเจนแล้วก็ตรงกันทั้ง ครับ